คุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้ครับมีภาคเอกชนนะครับยื่นมือเข้าไปช่วยสนับสนุนเรื่องของความสามารถด้านศิลปะให้กับเยาวชนของไทยครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
ออกแบบสำหรับใส่สินค้าของชุมชนท้องถิ่น เป็นผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้ด้านงานศิลปะและการออกแบบ จากนักออกแบบมืออาชีพบริษัทคาราสประเทศญี่ปุ่นนำมาจัดแสดงและประกวดผลงาน ภายใต้โครงการค่ายศิล
ต้าโตโยต้าเชื่อว่าการพัฒนาการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับสินค้าโอท็อป

และทำให้สินค้าน่าสนใจมากขึ้น
หลังจากวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน้องหลายคนก็คงค้นพบว่าตัวเองมี
มีไฟหรือมีหัวในเรื่องของศิลปะ
ก็ถือว่าเป็นสาขาหนึ่งในอนาคต
ถ้าน้องเหล่านั้นเขาสนใจอยากจะเรียนต่อในด้านนี้
ก็ต้องถือเป็นโอกาสของน้องเขานะครับ
แต่ถ้าไม่ได้เรียนด้านนี้โดยตรงก็คงไม่เป็นไร
เพราะว่า ในโลกของการทำงานในทุกวันนี้เนี่ย
เรื่องของศิลปะก็เข้ามาผสมผสานอยู่ในงานของเราทุกวันนะครับ
ก็สามารถจะไปประยุกต์ใช้ในงานประจำวันของเราได้นะครับ

น้องเขาก็คงจะนำเอาไปใช้ได้ตลอดนะครับ
รวมถึงถ่ายทอดให้เพื่อนด้วย
นักศึกษาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศออกแบบบรรจุภัณฑ์เล่าว่า

พวกเขาได้เรียนรู้ขั้นตอนการวางแผน
เคราะห์รูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้องกับสินค้าชุมชน
ถือเป็นการเปิดโอกาสให้แสดงความสามารถ
และต่อยอดในสายวิชาได้ในอนาคต
ขณะเดียวกันยังส่งเสริมให้สินค้าชุมชน
เป็นที่รู้จักในตลาดมากขึ้นด้วย
ก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าที่ว่าจากเดิมที่เป็นถุงพลาสติกเฉย
แล้วก็ปริ้นต์สติ๊กเกอร์ติดไว้
แต่เราเอามาพัฒนาให้เพื่อที่ว่าให้เป็นที่ว่าให้อัพราคายิ่งขึ้น
ให้ดูมีความแบบเป็นของฝากที่ระลึก
การจัดจำหน่ายการขนส่งการอะไรพวกนี้
โดยคาดหวังจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับรากฐานเศรษฐกิจไทยได้อย่างยั่งยืน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน